ระวังนะครับคุณผู้ชมเพราะว่างูอาจจะมาเยือนได้
แล้วก็เหตุการณ์จากนี้ไปจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นต้องระมัดระวัง
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะการใส่รองเท้า
เพราะว่าบางทีแล้วสัตว์นั้นอาจจะหนีน้ำท่วมนะครับ

เหตุการณ์นี้ครับภายในรองเท้าเนี่ยมีลูกงูเห่าอาศัยอยู่
แต่ว่าโชคดีนะครับที่เจ้าของเขาสามารถจะตรวจสอบเจอได้ก่อน

นี่คือลูกงูตัวหนึ่งนะครับที่เข้าไปซ่อนอยู่ในรองเท้า
โดย เฟซบุ๊กแฟนเพจชื่อดังก็มีการแชร์คลิปนี้เอาไว้
พร้อมกับเขียนข้อความเตือนภัยด้วยว่าก่อนใส่รองเท้าให้ระวังกันด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ถ่ายคลิป
ก็คือใช้ไม้แห่เข้าไปในรองเท้าที่ถอดวางทิ้งเอาไว้
ปรากฏว่าพบลูกงูตัวหนึ่งครับนอนขดอยู่ในนั้น
แล้วพอใช้ไม้เขียไปเขียมานะครับงูก็โผล่หัวออกมา
พร้อมกับแผ่แม่เบี้ยด้วยท่าทางดุร้ายก่อนคลิปนั้นก็จะตัดจบไปนะครับ
งูตัวนี้คืองูเห่ามีพิษครับคุณผู้ชม
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครถูกกัด
ไม่อย่างนั้นอาจถึงอันตรายถึงชีวิตด้วยนะครับ
โดยเตือนกันให้ระมัดระวัง
ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้สัตว์มีพิษต่างอาจจะมองหาสถานที่อบอุ่นในการซ่อนตัว
อย่างเช่นรองเท้าอุ่นที่เราถอดทิ้งเอาไว้
ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบให้ละเอียดก่อนจะสวมใส่ด้วยนะครับ